วันนี้เป็นวาระแล้วก็โอกาสพิเศษจริง
ที่เราจะเปิดตัวสามแขกรับเชิญพิเศษนะ

นี่คือมิตรภาพของเพื่อนนะคะก่อนอื่นทักทายก่อนเลย

โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จากสามปีเหมือนสามวันเลยเนาะดีใจจังเลย

อุ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่อะ วันนี้วันนี้พี่

สองบาทไม่ได้จ่ายครับ ผมคิดว่า
คุณกบนะคุณปีชาคุณแซนเข้าสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

คุณผู้ชมเห็นแล้วจะรู้เลยว่าเขาสามคนสนิทและมีความคิดถึงกันมาก
เจอกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคุณแซนเจอคุณกบกับคุณปีชา
โอ้ยเจอกันเนี่ยโอ้ตื่นเต้นมากเลยครับผม

แล้วผมก็คิดถึงมากนะครับ เพราะว่าจากกันไปสามปีตั้งแต่ ผมเออมีมีโรคแทรกซ้อน

บางทีนี่ถึงกับฝันว่าเรายังอยู่ในสถาบันเดียวกัน
เพราะเป็นความทรงจำที่อันยิ่งใหญ่อันสูงเกียรติครับ

ถ้าคุณพูดมาขนาดนี้แล้วก็เราต้องทำเสียงนี้ใส่คุณ

นายปรีชา หรือว่าในนามนักร้องคือไพรวันลูกเพชรครับ

คุณกบวันนี้เจอคุณแซนเจอคุณปีชา

หลังจากที่เราห่างหายกันไป สาม ปีครับ
เราเคยอยู่วงด้วยกันมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับ
เมื่อสมัยนั้นเป็นคือเป็นวงที่ทำจากเกลอนครับ

ตัวเองครับด้วยความที่ไปเข้าห้องน้ำ
พวกนี้มันบ้าบอนี่อะไรก็ไม่รู้ครับ

ครูที่เขาอาสาอยู่โรงเรียนวรนันท์ที่คุณครูเบลล่านะครับอยู่สอนดนตรีอยู่เขาเป็นครูอาสาจะมาสอนทุกวันจันทร์สิบโมงครึ่ง จนถึงเที่ยงนะครับ ค่ะ
เขาก็บอกว่ากบว่าเพื่อนทำไมมานี่มาดูแลน้องเลย

ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยต้องดูแลแซนกับปีชามาตลอด
หลังจากพี่กบดูแลเพื่อนนะพี่แซนพี่ปีชา
ดูแลพวกเขาแล้วพวกเขาเป็นไงบ้างฮะนิสัยแต่ละคน
คือเราเราเราใช้เทคนิคด้วยการใจเย็นครับ
เราต้องค่อยๆบอกเขาว่าวันนี้พี่แซนวันนี้ซ้อมนะ

คุณกบได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าวง
ควบคุมดูแลลูกวงมีชื่อวงไหม
แต่ละคนคุณแซนเนี่ยเวลาเขาเดินเขากลัวจะมีอะไรชนเขาต้องปรบมือ
คนอื่นมีเทคนิคยังไงฮะพี่กบเอาคุณปีชาก่อนอยู่ฝั่งเป๊ก
ผมมีเทคนิคในการที่ว่าถ้าสมมติผมจะตก ผมเดินไป
อย่างนี้ผมก็รู้แล้วครับว่าผมเออชินแล้วเนี่ยครับ
อันนี้คือเทคนิคของคุณปีชาสมมุติจะเดินอ่าลองเดิน
แล้วผมเดินมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะตกอยู่
อย่างนี้ผมก็ อย่างนี้ ซ้ายก็จะเป็นลำโพงขวาก็จะเป็นเออม่านเวที
ค่ะ หน้าสุดนี่ก็จะเป็นกองชุดหรือว่าแหบก็ว่าได้ครับ อ๋อ

ครับ โอเคของคุณกบล่ะคะ
ก็คือถ้าเกิดประชาชนก็จะเดิน
เหมือนเขาเรียกหมามากินข้าว
รู้สึกว่าคุณปรีชาจะจะลบหลู่ผมนะตอนนี้นะ ไม่ ไม่ได้ลบหลู่เออจะ ลบหลู่ นะ
ผมขอไล่คุณพิชัยออกณเวลานี้ครับผม
คุณกบถ้าไล่คุณปีชาออกคุณปีชาก็ไม่รู้ไปไหน

ก็เหมือนแบบไล่หมาจริงนะมันก็เหมือนมันช่วยได้จริงเหรอ?
ช่วยได้จริงครับเพราะมันมันมันเหมือนจะมีอะไรป้องอยู่ข้างหน้า
ไหนลองลองอ๋อถ้ามีอะไรมาใกล้

มันก็จะรับรู้ได้ตรงนี้เทคนิคของสามคนไม่เหมือนกัน
คนไม่ได้เจอกันมาสามปีกว่า

คุณแซนเนี่ยเล่นเปียโนแล้วปีชาเล่นอะไรครับ

ประธานโทษมือกองเราไม่เห็นนะเราจะตีโดนได้ไงอะ

แล้วก็จำเอาไว้ ครับผม แค่นี้แค่นี้
พี่เบิ้มให้พี่เบิ้มการันตีดีกว่า
อันนี้ถ้าเล่นโดยที่ไม่เป็นอากาเบล่าเล่นดนตรีจริงตีถูกจริงเหรอฮะ
ถูกครับ ถูกตีถูกจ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
เคยไปเจอเจองานวันพิการสากล ค่ะ
และทีนี้เขาบอกว่าอุ๊ยชื่นชอบวงลุงใจ
ชื่นชอบวงการันตีอะไรมากเลยทางทาง บ้านบ้านบ้านเราเนี่ยดนตรี บ้านๆนะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเคยมาขอ backup ให้
เราไม่นึกเลย หันไปดู backup วงเรา

อยากจะเอานี่เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดิมทีพี่ก็อยู่อีกวงนึง

พี่ก็ไปเจอกับเขาในงานวันดนตรี
แล้วก็เอ๊ะวงนี้ทำไมมันเล่นมันจัง

วงพวกเขาเนี่ย พี่ก็เลยเดินไปดู ใช่
พอเดินไปดูแล้วก็อยากไล่นักดนตรีวงของพี่ออก

แล้วเรานึกว่าเอ๊ะน้องคนนี้มันจะเล่นเปียโนเล่นอะไรวะ

แต่ว่าวันนี้เราไม่มีอุปกรณ์ดนตรีให้

วันนี้นะคุณผู้ชมที่นำทั้งสามท่านนี้มานะ

เราทุกคนรู้สึกอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะ

แต่เขากลับนำความสดใสและความเบิกบานมาให้เรา
ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่และทางบ้านด้วย
ตรงนี้ต่างหากที่เป๊กอยากให้คุณผู้ชมเสพ

และความรื่นเริงและมิตรภาพ

ถึงไม่มีดนตรีแต่ด้วยความเป็นเพื่อน
เขาหากิจกรรมมาเล่นด้วยกันจนได้
ก็สามปีแล้วที่เขาทั้งสามคนนี้ไม่ได้เล่นดนตรีด้วยกัน
ก็คือใช้ใช้ร่างกายเป็นเครื่องดนตรีนะครับ

นี่จะเป็นโชว์เปิดวงของเขาทั้งสามคน
สู่สายตาประชาชนทั้งเจ็ดสิบล้านคนในประเทศไทยค่ะ
กับมิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศครับ
บัตรนี้ ได้เวลาแล้ว ที่ทุกท่าน จะได้รับฟัง
และรับชมการแสดงดนตรี

อัจฉริยะทางด้านการดนตรีจริง
จากเขาทั้งสามคนผู้พิการทางสายตานะครับ
คุณกบคุณแซนและคุณปรีชา
ขอบคุณครับถ้าพิธีกรรูปหล่อหน้าตาก็สวยหล่อทั้งสองคนครับผมครับ
อ่า ช่างไฟครับ
ก่อนจะเปิดตัวขอเอ็กโคนิดนึงครับ
เพราะเสียงเราไม่สะท้อนมาดังไม่ถึงทั่วประเทศครับผมครับผม
ที่นี่คือศาลาพักใจ
ยามเหงา เราคือเพื่อน
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่าน
เข้าสู่การแสดงดนตรีอะคาเพลล่า

เตอร์เตอร์

แต่แต่

เตอเตอ

บ
ตาตาตาตาตาตาตาตาตา
ตาตา ตาตาตาตา ตาตาตาตาตา

แต่แต่แต่แต่

ขอบคุณครับ
ตาตาตาตาตาตาตา
ตาตาตาตาตาตาตาตาตา

ตาตาตาตาตาตาตาตาตา

ตา ตาตาตาตา ตาตาตา
ตาตา ตาตา

แต่

โล เบาหวานนะครับครึ่งกิโล น้ำตาล
ครึ่งกิโลไม่ไหวแล้วมั้งเพื่อน โอ้ยน่ารัก

ได้เท่าไหร่คุณป่า ใช่นะฮะ

ไม่มีใครอยู่ตรงนี้

ตอนนี้นักสู้

แล้วอาแคปิราทรีล่ะครับ
ต้องการเงินทุนไปสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไรครับ

พี่แซนพี่แซน ยังไม่ได้นะยังไม่ได้ ไม่ได้ อันเนี้ยอันเนี้ยแค่ถามก่อนว่าอยากได้เท่าไหร่ นะหนึ่งล้านที่ตกลงกันเนี่ยใครเอาเท่าไหร่มั่งนะพี่กบเล่าสิ อะไหนลองแจงสิคุณกบ เมื่อกี้เมื่อกี้

หมื่นหนึ่งปีชาบอกขอหมื่นหนึ่ง เออแล้วทำไมถึงเอาล้านหนึ่ง ก็อยากจะ ช่วยเหลือนะครับในเรื่องของ การรัก

เบาหวานของ ปีชาด้วย ของปีชา ปีชาต้องรักษาเบาหวานอะหนึ่งละ แล้วคุณแซนล่ะครับ ต้องใช้อะไร ครับผม คุณแซน ช่วยเหลือเขาในเรื่องของ พ่อแม่ครับ
เพราะเขาอยู่กับญาติเขาบางครั้งเขาก็ได้กินอาหาร
เราก็เราก็อยู่คนละที่กันไม่รู้ว่าเขาได้กินดีอยู่ดีเป็นอย่างไรบ้าง
ห่วงเรื่องอาหาร ความเป็นอยู่กันแล้วกันเรื่องความเป็นอยู่คุณกบล่ะครับ
ของผมก็คือตอนนี้นะครับพี่สาวก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ
แล้วก็เป็นโรคมะเร็งเต้านมก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่กับเราได้สักเท่าไหร่เหมือนกันครับผมครับ
เพราะชีวิตของเรามันไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันครับ
ถ้าอยากได้ล้านหนึ่งต้องร้องให้ถูกต้องทุกคำ
สิบเพลง มาถึงการแข่งขันกันเลยนะครับ สิบเพลงนะ
สำหรับการแข่งขันพิเศษในวันนี้นะครับเราให้สิทธิ์ทั้งสามท่านรวมเป็นท่านเดียวเลยนะครับ ค่ะ
มาถึงเพลงแรกครับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
พี่เสรีปีชานั่นคืออินโทรเพลงแรกเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ผมคิดว่า คุณกบครับเพราะคุณกบนี้เป็นหัวหน้าวงสมควรที่จะร้องเพลงนี้ครับ
คุณปีชาเขาส่งให้พี่กบแบบนี้ตัวพี่กบเองคิดว่าจะร้องได้ถูกทุกคำไหม
ผมคิดว่าพี่กบน่าจะชัวร์ครับ

ทบทวนเนื้อให้ดีค่ะพี่กบจะแจ้งพี่กบแบบนี้ค่ะ

แล้วร้องผิดเกมจบเลยนะคะตั้งแต่เพลงแรก

ถ้าพี่กบรู้สึกไม่ชัวร์เรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วย
แต่ถ้าพี่กบมั่นใจก็สามารถเริ่มเกมได้เลยค่ะ
เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

พี่แซนต้องเขยิบมาอยู่ฝั่งนี้พี่แซนเขยิบไปก่อน
พี่กบเถิบไปทางนี้พี่กบเป็นคนร้องอยู่ตรงกลาง
ทีนี้เป๊กจะให้ถือไมค์ก่อนเลยนะคะพี่กบ

พอดนตรีมาก็ร้องไปตามเนื้อเพลงที่ถูกต้อง

ไปเรื่อยเลยนะครับคุณกบนะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
กลับบ้านตอนค่ำ
เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
กระดาษแผ่นน้อย
เขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วสุดลงร้องไห้
โทษเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดี

เงินพี่ติดลม
ความรักจึงลม
ยามจมพี่เสื่อมราศี
หวังเธอเป็นยา
รักษายามดวงไม่ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่
ก็มีให้เพียงครึ่งทาง

เหมือนดังน้องตั้งตารอ
อนาคตเริ่มหักงอ
ถึงรอคงไม่มีหวัง
เจ้าคงอายเพื่อน
ที่แฟนเขารวยเด่นดัง
แต่พี่มันเคว้งมันคว้าง
เหมือนเรือที่รอว่าลม
รักคมเมื่อคราวกระเป๋าแบนแบน
ทุกแฟนที่จาก
มองห้องยามยาก
ไม่มีแม้เศษเส้นผม
เหลือเพียงกลิ่นหอม
ติดหมอนเลยพี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลม
ยามพี่จมขาดคนดู
ใจ

ให้ล้าน